เมื่อวานนี้ทางครอบครัววรธรรมนะคะพร้อมด้วยเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
ทั้งพี่นีโนเมธานีพี่ปิงปองสแก่วันรวมไปถึงพี่จิ๊บวสุ
ได้นำร่างของพี่โอวรุษนะคะไปเก็บไว้ที่วัดพระนอนขอนตาน
ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน

และเปิดให้เหล่าแฟนคลับได้มาเคารพศพอดีตนักแสดงหนุ่มผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ
โดยตลอดทั้งวันนะคะก็มีเหล่าแฟนคลับจำนวนมากเดินทางมาไหว้ศพพี่โอ
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับสแตนดี้พี่โอ
ซึ่งอยู่ในชุดทหารญี่ปุ่นโกโบริ
แล้วก็นำกลับไปเป็นที่ระลึกนะคะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสุจินชัยมงคล
เจ้าหน้าที่วัดได้นำข้าวผัดไข่ดาวมาวางไว้ที่ข้างโรงเย็น
พร้อมกับเคาะโลงบอกกล่าวให้พี่โอมาทาน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของชาวล้านนานะคะคุณผู้ชม
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
หลังจากนี้ก็จะเก็บศพไว้อีกหนึ่งร้อยวันนะคะ
เอาล่ะตอนนี้พระเอกในดวงใจตอนนี้ก็กลายเป็นตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
แต่ก็ยังอยู่ในดวงใจของแฟนชาวไทยอย่างแน่นอนนะคะ